รับเรื่องร้องทุกข์จากคุณผู้ชมกันไหม
ดีเลยค่ะคือตอนนี้เนี่ยไทยรัฐเรารับหมดนะคะ
นอกจากเรื่องของการนำเสนอข่าวใหญ่ข่าวใกล้ตัวข่าวอุทาหรณ์ข่าวเตือนภัย

คุณผู้ชมสามารถที่จะแจ้งความไม่ใช่แจ้งความแจ้งร้องทุกข์มาได้

ใช่ทั้งเบาะแสทั้งการตรวจสอบสังคม
แจ้งการไม่รับความเป็นธรรมความทุกข์ความเดือดร้อนทุกเรื่อง
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก หก หก รายการรถปลดทุกข์นะครับ

ใช่แล้วค่ะอันนี้เป็นความเดือดร้อนของ
ชาวบ้านเทศบาลเมืองบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
เขาบอกว่าตอนนี้เขาทุกข์หนักมาก
เขาทุกข์แบบนี้มาประมาณสามปีแล้วนะคะ
เรื่องของเรื่องสาเหตุที่ถนนมันซุดตัว

เขาบอกว่าสัญจรลำบากมาก
ถนนเดิมเคยราบเรียบสัญจรกันสะดวกสบาย
และที่สำคัญมันเป็นถนนเส้นหลัก
ที่ชาวบ้านไผ่เขาสัญจร
แต่มาณวันนี้มันกลับกลายเป็นหลุมเป็นบอก

ดินก็ซุดเขาบอกว่าชาวบ้านเดือดร้อน
ที่สำคัญมันเกิดอุบัติเหตุด้วย

แต่ข้างหน้าวันข้างหน้าก็ใช่ว่า

เอาล่ะมาดูความเดือดร้อนที่ชาวบ้านไผ่
เขาร้องทุกข์มาที่ไทยรัฐกันหน่อยนะคะ
ไปดูสภาพถนนกันก่อนคุณผู้ชม

เจอแบบนี้ใครจะไม่ทุกข์คะถามหน่อยคุณสืบสกุล
ก่อสร้างค้างไว้อย่างนี้เหรอฮะ?
ค้างไว้สามปีแล้วค่ะ
อันนี้มันเป็นผลกระทบต่อเนื่องมาจากโครงการ
ก่อสร้างระบบรวบรวมและบำบัดน้ำเสียของชุมชน
คือมันสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า

มันต้องแล้วเสร็จคือ ยี่สิบหก มกราคมปีนี้
แต่ปรากฏว่าจนถึงณวินาทีนี้มันก็ยังไม่เสร็จ
โครงการนี้เรียกย่อก็คือโครงการวางท่อระบายน้ำนั่นเอง

งบประมาณกว่าร้อยล้านบาท
งบประมาณกว่าร้อยล้านบาท

ต้องมาทนอยู่กับสภาพแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาก็เลยร้องมาที่ไทยรัฐทีวีนะคะ
คุณลุงท่านนี้เป็นตัวแทนชาวบ้านบอกว่า
ตอนนี้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนหนักเลยทีเดียว
เพราะว่าต้องสัญจรผ่านถนนเส้นนี้เนี่ย
เป็นประจำชาวบ้านเกรงว่าก็อาจจะเกิดอันตราย
ที่ผ่านมายังไม่เคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะ
แต่วันข้างหน้าก็ใช่ว่าจะการันตีแล้วค่ะ

คุณผู้ชมฟังเสียงตัวแทนชาวบ้านกันหน่อยค่ะ

เพราะว่าเวลาเขาวางท่อวางอะไรมัน
มันไม่มีการเทดินและไม่มีการเทท่อบังคับ
แล้ว ท่อมันเป็นท่อละครั้งเนี่ยมันก็หลุดออกจากกัน
ในเมื่อหลุดออกจากกันแล้วทีนี้น้ำมันที่มันไหลมานี่
มันก็ไปเซาะพวกดิน พวกดินที่อยู่ ที่เขากบฝังมันไม่ดีเนี่ย
มันมันก็เลยเกิดเหตุที่ว่า ดินมันพัดหนีหมด

ไม่ใช่ว่าประหลัดจะนี้ ไม่ยอมมารับฟัง

ช่วยให้ปปชเขาลงมาสำรวจให้หน่อย
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนมันอันตราย
เอาไม่ใช่ร้องสื่อไทยรัฐอย่างเดียวนะคะ
ร้องถึงนายกค่ะแต่ว่าผ่านสื่อไทยรัฐ
บอกว่าถ้าเกิดว่านายกลุงตู่ได้ยินเสียง
ความเดือดร้อนของชาวบ้านบ้านไผ่แล้วนะคะ
ช่วยลงมาดูหน่อยโดยเฉพาะประหลัดจังหวัด

ลงมาดูหน่อยเพราะว่ามันเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้าน
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็สอบถามไปที่เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองบ้านไผ่
เขาก็ไปดูนะลงพื้นที่ไปพร้อมตำรวจทหาร
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
โดยถนนสายนี้ได้รับผลกระทบจากผู้รับเหมาขุดวางท่อ
แต่ปรากฏว่าเมื่อเอาท่อลงไปวางแล้ว
เรื่องของการถมดินมันไม่ได้มาตรฐาน
เพราะว่ามันไม่มีการบดอัดอย่างดี
ไม่มีการเสริมเหล็กตามแบบ
เทพื้นคอนกรีตก็บางด้วย
ไม่ตรงตามสเปคและไม่เท่ากันของพื้นคอนกรีตเดิม

ซึ่งจุดก่อสร้างยาวสักประมาณห้าร้อยเมตร
พอไปดูเนี่ยนะคะมันก็เป็นคลื่นเป็นหลุมเป็นบ่อ
รอวันซุดตัวเหมือนกับเคยเกิดครั้งที่ผ่านมา
โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วย

ถ้าเกิดว่าฝนมันเทลงมามันอาจจะกัดซ้อดิน
ใต้ท้องถนนคอนกรีตออกไปอีก
ซึ่งพอไปดูท่อระบายน้ำผู้รับเหมา
เอามาฝังไว้ใต้ดินเกิดการแยกออกจากกัน
ระยะห่างสักประมาณสี่สิบเซนติเมตร
เนื่องจากผู้รับเหมาไม่ได้ถมดินรอบตัวท่อให้แน่น
และไม่มีการนำคอนกรีตมาเทตรงรอยต่อ
ก็เลยทำให้น้ำเนี่ยนะคะที่มันไหลมากับท่อระบายน้ำเนี่ย
ไปซ้อค่ะซ้อดินรอบท่อ
พอซ้อเสร็จมันก็ซุดตัวสิคะ
พอซุดตัวสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเป็นหลุมเป็นบ่อ

ความกว้างสักประมาณสามเมตร

แล้วก็ลึกสักประมาณสองเมตรคือคนตกลงไปได้เลยค่ะ
ทีนี้เนี่ยก็มันเป็นความเดือดร้อนเราก็ตามเรื่องให้เนี่ยนะคะ

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ปัญหาให้โดยด่วน
เพราะตอนนี้ชาวบ้านเองก็ได้รับความเดือดร้อน
แล้วก็เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคุณผู้ชม
ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเขาก็รับเรื่องแล้วนะคะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะตามให้เพราะว่าครั้นว่าจะให้
ใช้งบประมาณของเทศบาลเมืองบ้านไผ่มาอุดรอยรั่วตรงนี้เนี่ย
มันก็ยากมันติดเรื่องของกฎระเบียบต่าง
เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะเอาเงินจากบ้านไผ่
มาดูแลมาใช้งบประมาณส่วนนี้เนี่ย
คือมันก็กลายเป็นว่า
ผู้รับเหมารายเดิมเขาต้องรับผิดชอบ
คือทำงานแล้วก็ต้องตรวจสอบย้อนกลับไปว่าบริษัทไหนรับผิดชอบ
แล้วมาดูสัญญากันอีกที คุณต้องมาแก้ไหม ใช่
จริงเนี่ยสัญญาเนี่ยถ้าเกิดว่าไปดูเนี่ยนะคะ
ลงวันที่ตั้งแต่ปลายเดือนกันยาปี๕๙
แล้วต้องแล้วเสร็จก็คือ๒๖มกราที่ผ่านมาของปีนี้
แต่ณจนถึงวันนี้วินาทีนี้ที่เรารายงานข่าว

เรื่องนี้เดี๋ยวรถประทุกข์ของเราก็ตามต่อให้อีกนะครับ